ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับ
ในพื้นที่สพเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะฮะ

คุณวิมลวันครับตอนนี้ตำรวจกำลังจะทำอะไรกันครับเนี่ยตอนนี้
ค่ะตอนนี้ ทางด้านของตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมค่ะ
เราก็จะได้เห็นภาพที่บริเวณท่าเรือท่าน้ำนนนะคะ

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
อยู่ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเตรียมที่จะลงเรือไปจำลองเหตุการณ์นะคะ
ซึ่งอย่างที่ทางด้านของกู้ภัยที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่บอกค่ะว่า
ข้อมูลที่ทางด้านของตำรวจได้มาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสับสน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงพื้นที่ในวันนี้ของตำรวจ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็จะต้องนำเอาหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในเรือเนี่ยค่ะ
ขึ้นเรือไปด้วยนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยนะคะว่า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์ทางด้านของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในเรือลำนั้น
คนคนไหนบ้างที่จะเข้ามา ร่วมเดินทางไปจำลองเหตุการณ์กับตำรวจสถานีตำรวจภูธร
นนทบุรีแล้วก็ชุดคลี่คลายคดีทั้งหมดอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวกล้องเราจะแพนไปให้ดูว่า
กำลังไปเตรียมความพร้อมกันเพราะว่าขณะนี้ทางด้านของพอถอเองก็เตรียมอุปกรณ์อยู่ทางด้านของฝั่งสภ.เมืองนนทบุรี
แต่ว่าฝั่งนู้นเราจะเห็นได้ว่ามีการไปรับเอาเสื้อชูชีพนะคะในการเตรียมความพร้อมในวันนี้
เราได้สอบถาม พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์นะคะท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่กำกับดูแลคดีนี้
บอกว่าสี่ทุ่มคืนนี้เดี๋ยวจะได้รู้กัน ความเร็วของน้ำระดับนี้ช่วงเวลานี้ลมขนาดนี้
คุณแตงโมนิดาเนี่ยจะสามารถ ออกมานั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือได้ไหมเพราะว่าเราจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป
ใช้แล้วก็ใช้เวลานั้นนะคะในการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรือสองลำนี้แหละค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะขึ้นไปแล้วก็ทำการจำลองเหตุการณ์
แต่ว่าข้อมูลตรงนี้ที่ดิฉันยังไม่สามารถยืนยันได้เพราะตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ว่าจะล่องเรือไปจนถึงที่ร้านอาหารแล้วกลับมาตรงจุดตกไหมหรือว่าจะไปจำลองเหตุการณ์ที่จุดตกเลยค่ะ
คุณวิมลวันคะการจำลองเหตุการณ์จำเป็นจะต้องนำเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือขณะเกิดเหตุมาด้วยไหมคะ
จากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังจะลงพื้นที่ในวันนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องออกไปด้วย
เพราะว่าการไปจำลองเหตุการณ์โดยที่ไม่มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปด้วยเนี่ยก็เหมือนกับไปทำกันเองข้อมูลที่ได้มาก็อาจจะไม่ตรง
ไม่ว่าใครที่จะไปด้วยในวันนี้ก็จะเป็นพยานด้วยค่ะ
คุณวิมลวันเขาจะใช้เรือลำไหนฮะ
ทั้งสองลำค่ะที่เห็นอยู่ในขณะนี้
แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าลำไหนที่ตำรวจจะใช้จำลองเหตุการณ์
แต่ทั้งสองลำเนี่ยจะมีคุณลักษณะคล้ายกับลำที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ลำที่เกิดเหตุเพราะลำนั้นเนี่ยยังเก็บเป็นหลักฐานอยู่ในอู่จอดเรือที่เดิมนั่นแหละ
ยืนยันว่าที่อู่เนี่ยยังไม่อนุญาตยังไม่มีการอนุญาตให้เรือลำไหนออกจากอู่เลยนะคะ
เรือที่มาเตรียมสำหรับการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นเรือจากที่อื่น
มีลักษณะคล้ายกันแล้วก็จะมีผู้หญิงนั่งไปในเรือด้วยค่ะ

สันนิษฐานว่าลำหนึ่งก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สำหรับการสังเกตการณ์นะคะ
ลำหนึ่งก็จะเป็นจำลองเหตุการณ์ค่ะ อ่าค่ะ
คุณแตงโมค่ะที่คุณวิมวลวันบอกว่าจริงแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า
ควรจะต้องมีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ร่วมเดินทางไปจำลองเหตุการณ์ด้วย
คือตรงนี้ตำรวจได้มีการประสานไปไหมคะ
มีข้อมูลไหมคะว่าประสานเพื่อนคนไหนให้เป็นตัวแทน
หรือควรจะมาทุกคนควรจะมาให้ข้อมูลจังหวะ
ที่มีการจำลองเหตุการณ์นะคะ
เท่าที่เราสอบถามไปสอบถามไปทุกประเด็นเลยค่ะ
แต่ว่าทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้บอกเราชัดเจน

มันมีประเด็นเรื่องข้อสงสัยต่างของทางคุณแม่
ของทางญาติของสังคมที่มีการตั้ง ประเด็นข้อสงสัยนะคะ
ว่ามีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือไหม
แล้วการปัสสาวะที่ท้ายเรือทำได้จริงหรือไม่
บอกว่าประเด็นใดก็ตามที่สังคมสงสัยนั้น
ตำรวจเองก็จะต้องคลี่คลายปมสงสัยทั้งหมดให้ได้
นั่นก็คือการจำลองเส้นทางจำลองเวลาจำลองความเร็ว
แล้วก็จำลองเรื่องของลมด้วยว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่
จากการสอบถามบอกว่าจะนำเอาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะข้ามมาที่ฝั่งสพ.
ก่อนที่จะมีการล่องเรือแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่า
ล่องเรือจากสถานีตำรวจภูทรนนทบุรีท่าเรือท่าน้ำนนเนี่ย
จะไปที่ร้านอาหารก่อนไหมหรือว่าจะไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ ค่ะ

เพื่อให้ใกล้เคียงกับเวลาจริงให้มากที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเมื่อสักครู่
ตอนที่เราเข้ารายการตอนแรกก็จะเห็นว่ามีเรือพาณิชย์
ที่เป็นเรือ ลากจูงผ่านเข้ามาประมาณ สี่ห้า ลำ
ซึ่งก็จะค่อนข้างที่จะคล้ายกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุเลยนะคะ

คุณวิมวลวันที่ตามคดีวันนี้มาเนี่ย
เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งห้าคนนี้จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จเลยเหรอฮะ
จากการสอบถามท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

อย่างผู้สื่อข่าวเองก็สอบถามบอกว่า
มีเรื่องประเด็นของร่างกายของหนึ่งในพยาน
ที่มีรอยเล็บมีรอยมีบาดแผลด้านหลังต่างเหล่านี้
เข้าข่ายในเรื่องของคุณ กระติกเองนะคะ
ที่บอกกับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าอย่าเพิ่งพูดความจริงทั้งหมดนะ
ว่าคุณแตงโมไปฉี่บริเวณท้ายเรือเพื่อรักษาภาพพจน์
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็บอกว่า ว่ามันเข้าข่ายในเรื่องของการปกปิดข้อเท็จจริงในคดีหรือไม่
ซึ่งท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ก็จะต้องอาจจะต้องมีการเรียกมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจร่างกายอีกรอบนึงท่านก็บอกว่า
เรื่องของบาดแผลเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามพนักงานสอบสวนก่อนว่า
วันนั้นที่เรียกเขามาสอบปากคำต่าง
มีการให้ถอดเสื้อให้ดูบาดแผลตามร่างกายหรือไม่
เพราะว่าวันนี้ท่านก็ไม่ได้ยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า ทางคุณจ๊อปเนี่ยมีบาดแผลหรือไม่ค่ะ

ตำรวจเขาจะนำไปรวมหรือว่าเป็นหลักฐานข้อมูลสำคัญในสำนวนคดีไหมฮะ

การจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคนนะคะ
วันนี้การที่พอถอผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปตรวจสอบเรือที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
เราจะเห็นได้ว่าการติดตามข่าวเราจะเห็นว่าทางทางพอถอวันนี้ถอดใบพัดเรือออกมา
แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของ เลือดนะคะว่ามีติดอยู่ติดค้างอยู่หรือไม่
เนื่องจากอาจจะสันนิษฐานว่าคุณแตงโมถูกใบพัดเรือฟันเข้าที่ขาจนได้รับแผลหรือไม่นะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านบอกว่ามีการตรวจเข้าไปในห้องเครื่องเรือด้วย
นั่นหมายถึงว่าระหว่างที่ตกลงไป เกิดบาดแผลขึ้น ก่อนที่จะเสียชีวิตหรือไม่นะคะ

แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่เราเข้าไปทำข่าวแล้วก็พบว่า ทางตำรวจ
หนึ่งในเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยค่ะลักษณะเหมือนทำท่านั่งยองอยู่ที่ท้ายเรือ
น่าจะเป็นลักษณะของการทำท่าว่าเราจะสามารถนั่งอยู่ท้ายเรือได้ท่าไหนบ้าง
เพราะว่าวันนี้หนึ่งในพยานก็ออกมาบอกถึงลักษณะของคุณแตงโมนิดานะคะ
ที่เข้าไปบริเวณหลังเรือแล้วก็ทำท่ารักษณะของการปัสสาวะค่ะ
ค่ะคุณมนต์วันคะนิดเดียวคือไอ้การจำลองเหตุการณ์เนี่ย
แล้วเราเองก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วจริงแล้วนักข่าว
เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราจะตามไปดูได้ถึงตรงไหนยังไง
จะเห็นภาพไหมหรือเราแค่ต้องรออยู่ที่ท่าเรือคะ
คือได้พยายามสอบถามทางท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว
ว่าเราจะสามารถตามไปบันทึกภาพได้ไหม
อันดับแรกนะคะแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยอยากให้สถานการณ์ตรงนั้น
เป็นเหตุการณ์จริงก็คือมีเรือลำถึงสองลำแต่หากว่านำเอา
เรื่องของ เรื่องของแรงของน้ำอะไรต่างที่อาจจะผิดเพี้ยนไป
ท่านก็เลยบอกว่าจะไม่ให้สื่อมวลชนติดตามไปด้วย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องรอถึงช่วงเวลาของการเข้าไปจำลองเหตุการณ์
ก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางในการทำข่าวให้กับสื่อมวลชนหรือไม่ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะสื่อมวลชนก็ยินดีที่จะปฏิบัติตาม
เพราะว่าเราสามารถติดตามได้อยู่ไกลจากริมตลิ่งได้ค่ะ

แต่เท่าที่ผมฟังจากคุณวิมลวันเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะอยากรู้ว่า
ถ้าความเร็วเรือประมาณเท่านี้ใช่ไหมซึ่งจะต้องมีคนบนเรือมาบอกอะ
ถ้าความเร็วเรือประมาณเท่านี้จอดนิ่งอยู่แล้วว่าลอยระดับไหน
แม่น้ำในช่วงเวลากลางคืนแม่น้ำตรงตรงช่วงเวลาจุดเกิดเหตุแบบนี้เนี่ย
ถ้าคนเดินมาท้ายเรือแล้วมานั่งปัสสาวะ
โอกาสในการจะพลัดตกลงไปมากน้อยขนาดไหน
ค่ะเพราะถ้ามีเรือลำอื่นเรือนักข่าวหรือของคนอื่นไปอยู่รายรอบเนี่ย
มันก็จะไม่เหมือนจริง ลักษณะเรื่องของคลื่นความแรงของน้ำถูกต้อง
กระแสน้ำหรืออะไรต่างเหล่านี้มันก็อาจจะไม่ชัดเจน
หรือแม้แต่ถ้าคนตกลงไปแล้วใบพัดเรือในช่วงเวลานั้น
ใบพัดมันหมุนระดับไหนค่ะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหน
ที่ที่แซนเขาบอกเขาอยู่มุมนี้ใช่ไหม
แล้วแตงโมจับสองขาสองข้างเขา
พลัดตกลงไปโอกาสที่จะโดนใบพัด
แล้วมีแผลที่ขาอยู่เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ช่างภาพยืนอยู่บนฝั่งใช่ไหมถ่ายไปกลางแม่น้ำ
ใช่ไหมอันนี้เป็นจุดท่าเรือที่ต้องไปอีกจุดหนึ่งที่สะพานหรือเปล่า
ในขณะนี้เนี่ยนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืน
และเราอยู่ที่ท่าเรือท่าน้ำนนมีแสงสว่างพอสมควรนะคะ
ความสว่างได้ได้เพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านคุณภาคภูมิแล้วก็คุณเขมสอนค่ะค่อนข้างที่จะลำบากในการบันทึกภาพแต่ก็เชื่อว่าน่าจะพอที่จะเห็นอยู่บ้างนะคะ
แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่า
ไม่เป็นไรสื่อมวลชนลงไปไม่ได้เดี๋ยวจะบันทึกภาพมาให้
อาจจะให้ให้ไปใช้เท่าเท่าที่จำเป็นนะคะเพื่อที่จะนำไปเสนอต่อประชาชนต่อไปค่ะ
ให้ให้ท่านผู้ชมดูภาพจอใหญ่หน่อย
สมมุติว่าเนี่ยถ้านี่ตำรวจลงไปทำแผนแต่ตรงนี้คืออู่จอดเรือนะฮะ
แล้วนี่ก็คือสามทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะช่วงเวลาจะต่างกัน ซึ่ง
ถ้าเกิดจะไปในจุดที่เป็นจุดที่คุณตังโมตกลงไปเนี่ยต้องไปที่สะพานพิบูลสงครามหนึ่ง จะต้องขับเรือออกไปอีกระยะหนึ่งนะฮะ นี่แต่มันก็จะประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาคงจะสรุปมาให้สื่อมวลชนฟังนั่นแหละ ค่ะ
เดี๋ยวรอตามความคืบหน้าจากคุณวิมลวันอีกทีนะคะ ครับ
ขอบคุณนะครับคุณวิมลวันครับ ได้ค่ะ ค่ะ
ณขณะนี้นะฮะเตรียมพร้อมกันอยู่คาดว่าจะออกเรือไปจำลองเหตุการณ์ได้ประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง แต่จะมีคนบนเรือคนไหนไปด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน อืม